สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

กลับมาเจอกันโอ้โหคุณเช้าวันนี้สร้อยคุณเยอะมาก

ก็กลายเป็นว่าอย่างน้องผู้จัดการเอง
วันนี้ก็คือถามหาแล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาเป็นใคร
ว่าเขาเป็นใครอะไรมายังไง

อยู่ดีถึงกลายเป็นผู้โด่งดังขึ้นมา

เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวมหาเทวีมารายการฉัน

คุณดูพระมหาเทวีเธอ

กูเลิกปั้นดาราแล้ว ไม่สร้างแล้วดารา

ดูวันนี้เขาก็ไปสัมภาษณ์โหนกระแส

พระมหาเทวีเขาถามพระมหาเทวีว่าเนี่ย
รู้ตัวไหมว่าเป็นกระแสดังมากในตอนนี้ อ่า
นางบอกนางรู้ตัวดีแล้วแบบนางเป็นใคร
นางจริงแล้วนางชื่อเดิมบุหงาวลัยคงขวัญ
จริงแล้วเนี่ยนางเป็นคนมาจากอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี
เขาบอกว่าพ่อแม่ให้มาจริงชื่อชาตินางชื่อชาติ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแม่หญิงลี
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นน้องเฟิร์นทุกอย่างได้หมดแหละ
แล้วก็มีแฟนคลับของนางนางมีเอฟซีคอยตั้งชื่อให้นางสารพัดสารเพเลย
คือส่วนน้องทิพย์หรือสวมบทอีทิพย์เนี่ยนะฮะ
เป็นใครมาจากไหนก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะเขาลองคุณดูสิ

วันนี้เรามาในลุคน้องเฟิร์น ยี่สิบแปด นะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับแบรนด์เสื้อผ้าที่ส่งมาให้ น้องหญิงลีนะ คนส่ง เสื้อผ้า

ทุกวัน อ่าฮะ ชอบแล้วก็ทำผมไปด้วย

อันนี้แหละคือคลิปที่เปลี่ยนชีวิตนาง
คือนางเนี่ยนะฮะเอาตรงแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าคลิปที่เห็นคือมาทำผมที่นี่แหละ

ครับเมื่อประมาณ สักอันนี้นะคลิปนี้ประมาณห้าหก ปีที่ แล้วฉะนั้นเราจะมาดูคอน เทนต์ นี้ครับ

อัดคลิปเล่นแกล้งกันอย่างนี้แหละ

ตลอดระยะเวลาของนางตอนนี้

คือโด่งดังจนแบบว่า

ฉันบ้าตายรายวันคืออะไร

บ้าตายรายวันก็คือแบบสู้เต็มที่ไง

เขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็นเพศที่สามชายแท้หญิงแท้

เป็นกลุ่มที่ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
นะทางเราก็แจ้งเกิดในกลุ่มนั้นด้วยจริง
แล้วเอาคลิปของเราไปอยู่ลงในกลุ่มจ๊อกเนี่ยนะครับ
แล้วก็กระแสตอบรับเขาชอบฐานแฟนคลับก็เริ่มมา

คนไปขอถ่ายรูป เมื่อวานนี้พารากอน
พารากอน นี่ โอ้แฟนคลับไปกันให้เกลียวกราวนะ
จริงเขาบอกว่าแม้กระทั่งจักรักแร้ดำขาหนีบดำ
นางมีครีมให้นางรีวิวได้หมดอะ

แต่นางชอบอ้ำพัชราภา
นางบอกเลยดาราที่นางรักที่สุดคืออ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
ติดในใจเทรนด์หนึ่งมาตลอดนะครับ
แล้วก็คุณไอ้อ้ำเนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นมหาเทวีแห่งเมืองทิพย์

นางก็เลยบอกว่าเป็นเมืองทิพย์เมืองทิพย์เมืองทิพย์นี่ไง
ครับนี่นี่ดูฮะคุณดูโอ้โห
วันนี้คุณพี่จะมีโอกาสได้สัมภาษณ์เขา สัมภาษณ์นางอยากวันนี้จะมีการสัมภาษณ์นาง
แล้วก็แบบว่าทุกคนก็แบบว่ากลายเป็นแบบเฮ้ยไหว้สา
ไหว้สาก็คือเพลิงพระนางมันกี่ปีแล้วไอ้ตั๊ก
หลายปีเนาะแล้วเขาก็จะมีแบบ

ต้องมานั่งบัลลังก์ต่างทองว่าราชการอีกคราหนึ่งในช่วงบ่ายของเพลานี้นะคะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่ทำงานทำการหรือทำอะไรอยู่
ก็ขอให้นะคะตั้งใจทำงานตั้งใจประสบความสำเร็จ
เดี๋ยววันนี้จะอ่านเม้นต์แล้วก็ตอบเม้นต์แบบ
ปังปังปุริเยค่ะนะคะ

เราทำให้เรารู้ว่าไงว่าคนเครียด

เราหาอะไรที่แบบมันเคล็ดคนไม่เอาแล้วจริงนะ

เขาอยากดูอะไรที่มันผ่อนคลายดูแล้วยิ้มตามไปด้วย
คำว่าเน็ตไอดอลทำให้เรารู้ว่าอะไรไหมเมย์ เน็ตไอด นี่ไง
ก็คือไม่ใช่คนหล่อคนสวย ต่อไปเนี่ยคือคุณเป็นใครเนี่ยมาทำให้เห็นว่าอีกหน่อยโอเคในที ไม่จำเป็นต้อง เป็นดารา คนที่มีcharacter
วีอะเราอาจจะพระเอกนางเอกมีแต่หล่อๆสวยๆถูกต้องไหม คุณดูนะ พระเอกนางเอกเวลาไปอยู่ในออนไลน์ปุ๊บก็ตาย อะฮะ อา ใช่ อืม อืม มันคนละแบบ กัน ใช่ มันต้องมีคนที่เป็นแบบ character ของเขาชัดเจน แล้วแล้วมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คนดึงดูด ถูก ต้อง
จะเข้าไปดูเขาณตอนนั้นเลยนะอย่างนี้ดูสิพระมหาเทวีเจ้าใช่ ใช่ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีกิมมิคเป็นของตัวเอง นะครับผมนะฮะล่าสุดพี่พศก็เอาไปเล่นหนังเรียบร้อยแล้ว
ก็ขณะคุณพี่มดยังต้องสัมภาษณ์อย่างเร่งด่วน
รายการแฉคืนนี้เลย วันนี้รายการสมมติจะพูดจริงๆอะ
โหนกระแสปกติจะฉันไม่แย่งแขกหนุ่มอยู่แล้ว
วันนี้โหนกระแสเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาแฉต่อ
นี่ดูคือต้องแบบต้องได้มาเลย
เพราะว่าเขาแบบเมื่อวานนี้มีอย่างที่บอกไปคือ
คือติดตอนนี้ก็ยังน่าจะติดอยู่

พระมหาเทวีเจ้ามีเอ็กโหนกระแสก็คือ
ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงไอ้สิ่งเหล่านี้
ครั้งหนึ่งเราสีตังส้มหยุด
ส้มหยุดคุณจำได้ไหมฮะจำได้

ตอนนั้นแต่ยังไม่ถึงขนาดนี้ ส้มหยุดยังไม่ถึงขนาดนี้

งั้นเดี๋ยวรอติดตามคุณพี่คืนนี้ว่าเป็นยังไงต่อนะคะ
ดารามารอถ่ายรูปกันเยอะมาก

วันนี้ฉันก็เลยเอาป้อมวินิต

แล้วจัดองค์ทรงเครื่องแบบเต็มเลยนะเต็มชุดเลยนะ

อ่าฮะ โอ้ตายแล้วต้องสวยงาม เธอคิดดูสิ

ยากมาก ฉันจิ้ง
จริงฉันถึงบ่นว่าโอ้โหตายแล้วนะแบบ
จะถ่ายโฆษณาแต่ละทีจะต้องรอป้อมวินิตใช่ไหม
เขาเป็นช่างคู่บุญกันมา
ปรากฏไม่ได้คิวต้องรอคิวช่างแต่งหน้าถึงจะถ่าย
แต่พระมหาเทวีเป็นใครมาจากไหนเธอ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

บอกว่าผลการตรวจสอบภายในบ้านที่เกิดเหตุ
มีคนอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดสิบแปดคนด้วยกัน
ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มของพิตตี้วาวามีสี่คน
กลุ่มพิตตี้โมเดลลิ่งอื่นอีกสี่คน
แล้วก็มีกลุ่มแฟนสาวของคนร่วมปาร์ตี้สามคน
แล้วก็มีกลุ่มผู้ร่วมปาร์ตี้ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเจ็ดคนด้วยกัน
ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือผลการตรวจสอบภายในบ้านอย่างที่บอกไป
ทั้งสิบแปดคนนั้นด้านคดีเนี่ยยังรอหลักฐานทั้งหมดอีกสามส่วน
ไม่ว่าจะเป็นผลชนสูตรสาเหตุของผู้เสียชีวิต
ผลตรวจหาสารเสพติดของผู้ที่อยู่ในบ้านทั้งหมดสิบแปดคนตรวจด้วยหมดเลย
แล้วก็ผลตรวจจากกล้องวงจรปิดในบ้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งตำรวจเขาก็เร่งรัดผลตรวจพิสูจน์ทั้งหมด
เพื่อจะนำมาประกอบในการดำเนินคดี
แจ้งข้อหาเกี่ยวกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป
เบื้องต้นนั้นพนักงานสอบสวนสนผนโยธิน
ได้ทำการสอบปากคำพยานไปแล้วยี่สิบสองปาก
ซึ่งถ้าเกิดว่าพบพยานหลักฐาน
ก็สามารถจะเอามาเป็นแบบว่าเป็นแบบเอาผิดกับผู้ที่ทำให้นางสาววาวานเสียชีวิตได้
ซึ่งทางครอบครัวเองเนี่ยเขาก็มีการบอกว่า

อืม ซึ่งพยานก็เผยโคม่าตอนตีสี่ชนะสูตรเจอสารเนี่ยต่างๆนานาที่แบบว่าเต็มไปหมดเลย ครับ
คือจริงต้องบอกว่าทางครอบครัวของผู้ตายเขาไปร้องเรียนกับทนายอัจฉริยะด้วยนะคะ
ที่แบบว่าช่วยเหลือกับอาชญากรรมในทางคดีนะคะ
ก็ปาร์ตี้ดังกล่าวมีเข้าร่วมอย่างบอกไปสิบแปดคนมีแบ่งประเภทต่างกันไป
ทั้งหมดเนี่ยแต่งกายมิดชิดใส่เสื้อคุมหมวกปิดหน้าปิดตาทั้งหมดเลยนะคะ
ที่ทางพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าประชุมติดตามความคืบหน้าต่อไป
เดี๋ยวต้องรอดูเนอะว่ามันยังไงคือ
พริตตี้วาวามีอาการผิดปกติตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้ว
แต่ว่าต้องสอบสวนเพิ่มเติมอีกยังตอบไม่ได้ว่า
เรื่องของยาเสพติดมีการบังคับให้ใช้ยาหรือเปล่า อืม นั่นแหละ
นั่นคือแบบว่าเพราะน้องก็มีการไลน์ก่อนที่เราเคยเล่าไทม์ไลน์กันไป
น้องเขามีการไลน์บอกว่าเฮ้ยจริงแล้วเขาให้กินนมตอนประมาณสักห้าทุ่ม
ซื้อขนมเยลลี่มาให้กินหรอกขนมมันก็คงจะหมายถึงยาเสพติด ครับ
ปรากฏว่าไอ้การเสียชีวิตที่มันคนตั้งคำถามขึ้นเยอะที่สุด
คือตอนนี้ว่ามันใช่เคนมผงหรือเปล่า
เพราะตอนก่อนหน้านี้เขาพบสารหลายตัวที่มีลักษณะใกล้เคียงว่าอาจจะเป็นเคนมผง
คือเขาบอกว่าช่วงตีสี่ผู้ตายจริงเขามีอาการอาเจียนแล้วอาเจียนหนัก
แฟนสาวของผู้ชายที่ร่วมอยู่ในงานเนี่ยก็เลยพาขึ้นไปอาบน้ำ
แล้วก็ไปนอนพักที่ชั้นสี่ของบ้านก็คอยดูแลตลอด
จนกระทั่งผู้ตายเริ่มมีอาการเกร็ง
เจ้าของบ้านกับเพื่อนชายอีกคนนึงก็เลยอุ้มขึ้นรถ
พาไปส่งที่โรงพยาบาลในช่วงหกโมงเช้าตามที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว
โดยไม่ได้แวะที่อื่นแล้วก็ใช้เดินใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น ครับ
ฉะนั้นแสดงว่ามีโอกาสรอดถ้าสมมุติเราไม่ที่วันนี้คุณอัจฉริยะเขาพูดว่า
ถ้าสมมุติน้องอะได้รับการรักษาทันที ก็มีโอกาสรอด
แต่น้องอะโรงพยาบาลให้นอนรอก่อนรอให้เจ้าของบ้านนะคะมาจ่ายเงินก่อนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่ไหมแสดงว่าถ้าสมมุติอันนี้คิดเองนะอันนี้ไม่ได้เป็นข่าวจากไหนแสดงว่าถ้าน้องได้รับการรักษาโดยมันจะทันกระทันหัน

เพราะว่ารอนอนรอประมาณห้าสิบนาทีหมด
เกือบชั่วโมงอะพี่ใช่อืมนะฮะคือทาง
แล้วก็มั่วบินค่าอาหารต่างอะไรอีกเพราะเขาบอกว่า
ตามตามเวลามันดูแล้วไม่น่าจะมีการมาสั่งอาหารอะไรกันอะ

คือเขาก็มีการหอบหลักฐานเข้าไปแจ้งความเอาผิด
ที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะคะพริตตี้วาวาข้อหาว่าช่อโกง

จ่อฟ้องเรียกค่าเสียหายสิบล้านในข้อหา
เมิดสิทธิผู้ป่วยจนทำให้ถึงแก่ความตาย
นี่แหละมันก็เป็นเหตุการณ์ต่าง

จะได้เอาผิดกับคนที่แบบกระทำได้เนอ

แต่ทางโรงพยาบาลเขาก็แจ้งไทม์ไลน์มาว่า
รอน้องพักตอนนี้ให้ยาตัวนี้

ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ชี้แจงมา

มาที่เรื่องราวของผู้ติดเชื้อกันบ้างครับ

รายงานสถานการณ์โควิดนะครับผม
วันนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อเจ็ดสิบเอ็ดรายครับ
ผู้ป่วยสะสม สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รายครับวันนี้ครับแพทย์หญิงพิสมัยนะฮะศรีรังสรรค์นะครับผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริการสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมรายงานสถานการณ์ในประเทศไทยว่า พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด ราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับ
หายป่วยแล้วนะครับ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย

รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดสิบห้า รายครับ

แบ่งเป็น หนึ่ง จากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการนะฮะ

ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกนะครับในชุมชนเจ็ดราย
แล้วก็สามครับผู้เดินทางจากต่างประเทศ
และเข้าสถานกักกันโรคอีก ยี่สิบสาม รายนั่นเอง
วันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดสิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการผ่อนปนในเรื่องของการกักตัว
คือนะวันนี้เราจะเป็นสิ่งที่จะต้องจับตามอง
จากสิบสี่วันจะเหลือเพียงสิบวัน

ณวันนี้จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอการที่ประชุมคอรมอล
น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับซึ่งเขาบอกเลยว่า
หลังการประชุม คณะกรรมการโลกติดต่อแห่งชาติเนี่ย
คือหนึ่งเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย
ถ้าสมมุติคุณมีมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกถ้าสมมุติคุณฉีดวัคซีนครบโดส
คือครบถ้วนแล้วนะครับก็จะได้ใบรับรอง
ใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิดจากโรงพยาบาล

หมายถึงว่าคุณจะฉีดวัคซีนปุ๊บครบสองเข็มปุ๊บคือคุณไม่ได้มีการเสียค่าใช้จ่าย
แต่หากจะเดินทางไปต่างประเทศสามารถนำใบรับรองมาขอสมุดเล่มเหลือง
ซึ่งจะมีทั้งรูปแบบเอกสารหรือจะเป็นแบบว่าอยู่ในโทรศัพท์เราก็ได้
คือในระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีค่าธรรมเนียมในการออกเอกสารเนี่ยอย่างละห้าสิบบาทนะฮะ
ซึ่งสมุดเล่มเหลืองเนี่ยเราออกให้ได้แต่การนำไปใช้นะฮะเอ่อ
ทางจริงเนี่ยยังเป็นรอก็ต้องรอว่าข้อตกลงระหว่างประเทศของแต่ละประเทศเนี่ย
เขาว่ายังไงกันก่อนครับซึ่งอันนี้ก็ต้องดูว่าแต่ละประเทศอะ
แต่ละประเทศเขารับแต่ส่วนใหญ่เม ประเทศไทยอย่างอเมริกาไปไม่ต้องกักตัวนะ
ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะ เราไปต่างประเทศเราไปฮ่องกงฮ่องเกิงเนี่ย
เราไม่ต้องไปกักตัวนะ แต่ถ้าสมมุติเรากลับมาบ้านเราเนี่ยยาว โอเคเลย ต้องกัก
ยาว นี่คือกฎหมายของเมืองไทยตอนนี้เป็นแบบนั้นไง แต่เมื่อก่อนตอนแรกๆเขาบอกว่าตอนที่เกิด
เหตุการณ์ใหม่ทุกคนจะต้องกักตัวหมดทุกประเทศถูกต้องไหม ทุกประเทศ
แต่ปรากฏว่าณตอนนี้ประเทศไทยของเราเวลาเดินทางไปไหนไม่ต้องกักตัวครับ
ซึ่งอย่างที่สองที่เขาจะพูดกันเนี่ยคือเวลา state quarantine ตอนนี้มันสิบสี่วัน
เราไม่กล้าเดินทางไปไหนกันเลยถูกป่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการกักตัวค่อนข้างสิบสี่วัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ยอดผู้ป่วยก็น้อยลง ครับผมนะครับเจ็ดรายฮะ
เราก็จะต้องดูว่าต่อไปเนี่ยถ้าสมมุติชาวต่างชาติเขามีเอ่อ
ใบพาสปอร์ตไอ้การฉีดวัคซีนครบเนี่ยนะ
แล้วก็ฉีดมาแล้วอย่างน้อยสิบสี่วันแต่ไม่เกินสามเดือนเนี่ย
ก็มีเอกสารรับรองว่าปลอดโควิดเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ก็จะลดวันกักตัวเหลือเจ็ดวันนะฮะ
คนไทยที่มีเอกสารรับรองการฉีดโควิด

ก็คนไทยอย่างพวกเราเนี่ยก็จะลดการกักตัวเหลือเจ็ดวัน

ในขณะที่คนเมืองนอกเมืองนานล่ะคนต่างชาติล่ะ
คนต่างชาติถ้าไม่มีใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด

ก็จะเหลือสิบวันก็จะเหลือสิบวันนะฮะ
แต่วันนี้ถ้าสมมุติคุณไปแอฟริกา

เพราะว่าแอฟริกาเขามีสายพันธุ์ของเขา

ไอ้ตัวไวรัสกายพันธุแอฟริกาน่ากลัวพอสมควร
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คนที่เดินทางมาจากแอฟริกาเนี่ย
ต้องกักตัวเต็มอยู่นะฮะแล้วก็ประมาณสักเมษา
เมษานี้ ก็จะพยายามจะฉีดให้ได้เยอะที่สุด
แต่เมษาปีนี้เราได้เล่นน้ำเล่นน้ำแน่นอนมั่นคง
เพราะพรุ่งนี้เขาจะมีการประชุมกันเลยว่าการปรับเอ่อ
กิจกรรมผ่อนคลายว่าจะเป็นยังไง
เล่นได้แต่ว่าอาจจะต้องมีการจำกัดจำนวนคนนิดนึงอะไรอย่างนี้
จะเข้าไปเบียดเสียดเหมือนแต่ก่อนหูคุณพี่ชิดกันเลยนะอย่างนั้น

มันก็ต้องทำให้ได้ถ้างั้นเศรษฐกิจมันไม่ มันไม่เดิน
เดินนะเอ้าจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะ
เขาได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไล่ล่าผู้ต้องสงสัยเพราะอะไร
หลังจากก่อเหตุนะฮะชนดะในตลาดย่าโม
คุณดูนี่ฮะ ปรากฏว่าไอ้เหตุการณ์ครั้งนี้คือชนดะเลยล่ะ
ใครมาก็ชนดะเลยในตลาดย่าโมเนี่ย
แล้วก็ไล่ชนชาวบ้านเสียหายอยู่หลายคันครับ
ก่อนจะขับรถหลบหนีไปตามเส้นทางต่าง
โดยมีพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ประกบร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับ
ก่อนจะไปจนมุมใกล้กับแยกไฟแดง

ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสพเมืองนครราชศรีมา
เขาเปิดเผยว่าไอ้รถที่ก่อเหตุเนี่ย

สอบสวนเบื้องต้นว่าเขาเป็นอาชีพขายสินค้าออนไลน์ อ๋อ

โดยมีอาการเครียดจากผลกระทบของโควิด
คือเศรษฐกิจที่เขาได้อยู่หาเงินไม่ทันอะไรไม่ทัน
ก็เลยเครียดแล้วก็ไปเสพยามาเมื่อวานนี้
เมื่อมาเจอตำรวจโบกรถปุ๊บก็ขอตรวจ
จึงกลัวความผิดเลยขับรถหนีตำรวจ
ซึ่งในระหว่างขับรถหนีน่ะก็ได้ ไปไปชนเข้ากับรถประชาชนที่จอดเขาไว้
เขาได้เดือดร้อนหมดอะตามเส้นทางหลายต่อหลายคันเนี่ย
ก่อนจะถูกกดดันแล้วก็ไปจนมุมที่แยกไฟแดง
หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพราชศรีมาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้นำผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติม พร้อมกับตรวจร่างกายซ้ำครับ
เพื่อขยายผลเรื่องยาเสพติดซึ่งเขาก็ยอมรับอยู่แล้วเขาไปเสพยาเสพติด
เพราะเครียดก่อนจะนำตัวเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้ ในที่สุดก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดกลับมาอีกแล้ว
ครับผมนะฮะคงเครียดด้วยด้วยแล้วก็เสพยาด้วย
ตอนนี้เร็วกว่าใจไกลเกินฝันนะฮะเรียบร้อยครับ
ท่านผู้ชมฮะเชียงใหม่อากาศติดอันดับหนึ่งอากาศแย่ที่สุด

แม่ห้องศรก็เหมือนกันคือไฟป่าค่อนข้างเยอะช่วงนี้
จริงนะวันนี้ภาคเหนือที่เราโอ้โหเพิ่งชื่นชม
ในอากาศที่เย็นอากาศที่แบบว่าหายใจสะดวก
ปรากฏวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ ติดอันดับหนึ่งของอากาศแย่ที่สุด

กระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน เอาละ
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งวันนี้เราจะมีนอกจากเราสามคนแล้ว อ่าฮะ

ออนมาเนอะ โอ้โหในโลกโซเชียลนี่ระอุ

ใช่สองคนนี้เขาบอกว่าใครโหดกว่ากัน

เอ้าไปอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าครับที่มีคนพูดถึงกันมาก
บนโลกออนไลน์เนี่ยหลังอยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชั่นสองเนี่ย
สถานที่บางแห่งมีประวัติศาสตร์อยู่ในตัวแม้จะไม่รู้จักกันมากในที่นั้น
แต่คนในพื้นที่เนี่ยย่อมรู้สึกผูกพันรักและเคารพในสถานที่นั้น
ต้องถึงกับปีนป่ายหามุมสวยเลยอ๋อ คุณดูดิ

สถานที่ที่เขื่อนกระทูลฮะที่อำเภอพิบูรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ถ้าสมมุติจริงแล้วเราย้อนกลับไปตอนนั้นนครศรีธรรมราชอุทธกภัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำได้ไหม

เกี่ยวกับพายุอะไรนะตั๊กพายุอะไรนะ

ตอนนั้นเกิดอุทธกภัยเนี่ยครับหลายร้อยชีวิตเนี่ยที่ศูนย์หายไปนะครับ
สำหรับคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพที่นักท่องเที่ยววัยรุ่นประมาณสามคนเนี่ย ได้ไปทำการตรงนั้นคือเมน

เป็นเมนเก่าแล้วก็ไปโพสต์ภาพถ่ายกันอย่างสนุกสนานเลย

ซึ่งหลังจากคลิปตัวนั้นเผยแพร่ออกไปปุ๊บก็มีชาวเน็ตเนี่ยเขาออกมาแซะมาคอมเมนต์เลยว่าเฮ้ย

มันคือคือเราต้องยอมรับน้ำมันแห้งปีนี้คุณไปที่ไหนน้ำแห้งหมดน้ำแม่น้ำโขงไม่เหลือเลย

แห้งหมดคลองไม่มีน้ำสักจุดเกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็นเลย

อันนี้คือเขื่อนที่นครกลายเป็นว่าต้องยอมรับน้ำมันแห้งจริง

มันแห้งซะจนโอเคยุคทุกวันนี้ยุคดิจิทัล
ยุคดิจิทัลคือเราต้องถ่ายรูป
แต่คุณลืมไปแล้วบอกนั่นคือเมนอืม
ก็เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ชายสามคนเนี่ยทำการปีนเมนเก่า
โพสต์ภาพถ่ายรูปกับเมนอย่างสนุกสนาน
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

ตำหนิตักเตือนว่าเฮ้ยบางทีมันไม่ถูกต้องนะ
อ่างเก็บน้ำคลองกระทูลเนี่ยเดิมเนี่ย
เมื่อก่อนนี้ทำไมถึงมีเมนบางคนก็ถามว่าทำไมถึงมีเมน
ก็คือเอาง่ายเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านฮะ

เคยเกิดภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลาก
ซึ่งเราเคยจะเวลาฟังข่าวเราจะได้ยินคำว่าน้ำป่าไหลหลากเนี่ย
แล้วก็ดินโคนถล่มอย่างรุนแรงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ปรากฏว่าไอ้ปีครั้งนั้นที่
น้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มปี สองพันห้าร้อย

คนตายเยอะมากฮะแล้วคนศูนย์หาย
ก็เยอะมากก่อนที่จะรับพัฒนาพื้นที่เนี่ย
ก็เลยกลายเป็นอ่างเก็บน้ำคลองกระทูลในเวลาต่อมา

ก็คือตกเหนือเขื่อนก็คือไม่ตกไปตรงเขื่อนน้ำก็ไม่มีมา
อีกแป๊บนึงก็จะเริ่มแบบว่ามีการแบบว่าทำนาอันนี้ก็ต้องใช้
เยอะด้วยไม่น่าจะต้องดูน้ำอยู่ไหนหมดก่อน
ปีนี้น่าจะแรงเนอะนะฮะ
ปีนี้คุณดูว่าเมนโผล่ขึ้นมาได้อย่างนี้
แสดงว่าเมื่อก่อนตอนเป็นอ่างตอนเป็นอ่างเก็บน้ำจะต้องแบบมองไม่เห็นเลย
คุณคิดดูว่าเมนเกือบโผล่มาครบหมดแล้วอะ

โอ้โหถ้าสมมุติน้ำเยอะไม่เห็นเมนนี่น้ำสูงมาก

ก็เมื่อก่อนเขาเป็นหมู่บ้านอย่างที่บอกว่า
น้ำป่าไหลหลากดินโคนถล่ม
ปรากฏว่าดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากที่นครเนี่ย
ก็เลยต้องเอาตรงนี้มาเป็นอ่างเก็บน้ำ ไง จะ เอา อ๋ อ

อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของฝุ่นพิษ
ตอนนี้เรียกว่าวิกฤตมากกันเลยทีเดียวนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่เอง

แล้วก็หมอกควันระดับวิกฤตอย่างต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะนะคะ
ก็คือมีการตรวจพบฝุ่น ยี่สิบสี่ถึงสามร้อยยี่สิบเก้า ไมโครกรัม
ต่อลูกบาทเมตรปกติห้าสิบนะ

บริเวณจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปางจังหวัดเชียงราย
จังหวัดแม่ห้องศรลำพูนแพร่พยาวแล้วก็ตากค่ะ
ก็รายงานคุณภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่
ขึ้นเป็นเมืองที่มีอากาศแย่ที่สุด
อันดับหนึ่งของโลกของโลก
เน้นนะฮะเป็นเมืองที่แย่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลก
ติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วด้วยนะคะ

แล้วก็ประกอบกับพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะ

แม้กระทั่งของทั้งแม่ห้องศรเองก็เจอวิกฤตไฟป่า
ทางด้านกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า
หมอกควันแล้วก็ฝุ่นละอองทางภาคเหนือกองทัพภาคที่๓
ส่วนหน้ามีการรายงานสถานการณ์ไฟป่า
พบจุดความร้อนในสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเลยค่ะ
จำนวนทั้งหมดก็หกร้อยเก้าจุด
เกิดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์จำนวน สี่ร้อยยี่สิบแปด จุด
พื้นที่ป่าสงวนจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบจุด
ขณะที่ทุกหน่วยงานก็เร่งระดมกำลังลงพื้นที่
ที่เกิดการเผาซ้ำซากนะคะ

พร้อมกับเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้มากที่สุด

และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่เอง
ได้นำหุ่นยนต์ฉีดน้ำความเร็วสูง
ฉีดนะคะพ่นบริเวณประตูท่าแพร
ใช้น้ำถึงสี่หมื่นลิตร

แล้วก็เพิ่มความชื้นสักนิดนึงในอากาศ
เนื่องจากว่าเป็นแหล่งชุมชนใจกลางเมือง

งดทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงนี้
แล้วก็ช่วยการฉีดพ่นละอองน้ำ

เพื่อช่วยลดการสะสมของฝุ่นควัน

เป็นประจำทุกปีเลยนะเราจะมีโอกาสได้เห็นแบบนี้

มันมีผลต่อปอดมันมีผลต่อทุกสิ่งทุกอย่างข้างใน

เพราะฉะนั้นชาวเหนือก็ต้องนะครับระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ

มาถึงเรื่องราวของกรุแตกครับคุณผู้ชมครับ
พบพระเครื่องนะครับผมร่วมสี่ร้อยองค์นะครับขณะขุดพื้น
บุรณวิหารพระพุทธศัยญาตินะครับอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีครับ
วันนี้ครับที่วัดศรีสำรานนะครับหรือวัดจันทรังศรีชิมาวา
นะครับผมเขตเทศบาลเมืองสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ได้ขุดพบเครื่องโบราณจำนวนมากครับ
ถูกฝังเอาไว้อยู่ที่บริเวณใต้ฐานพระนอนปางพระพุทธศัยญาตินะครับ
อายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีหลังจากที่คนงานเนี่ย
เคลื่อนย้ายพระไปไว้อีกด้านหนึ่งครับ
เพื่อขุดเพื่อเทปูนบูรณวิหารที่ก่อสร้างมานานตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะนะครับ
จากการสอบถามพระครูไทยบุญญาพรนะครับ
เจ้าวาดวัดศรีสำรานเนี่ยเปิดเผยว่า
วิหารแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่
โดยพระเครื่องที่ตรวจพบเนี่ยนะครับผม
คาดว่าเป็นพระแก้บนยุครัตนโกศิลป์ครับ
จำนวนประมาณสี่ร้อยองค์มีทั้งหมดสองพิมพ์
ประกอบไปด้วยพิมพ์สมาธิและพิมพ์มารวิชัยครับ

ทางวัดเนี่ยจะเตรียมไว้มอบให้กับผู้ที่เป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี
เพื่อเก็บไว้บูชาเป็นที่ละลึกนะครับ
โดยงานทอดพระป่าสามัคคีเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้นั่นเองครับ
ครบถึงสี่ร้อยองค์เลยทีเดียวนะครับ

ใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่รู้นู่นเนี่ยสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี
ถูกต้องค่ะใครที่ไปสนามบินแล้วมีปัญหาเรื่องของเวลาไปแล้วรถติด
นี่ไง เข้าไม่ถึงสักทีอะไรแบบอย่างนี้
อนเมืองตอนเช้านี่โอ้โหรถติดจริง
ปกติเราเผื่อเวลากันหนึ่งชั่วโมงบางทีเดี๋ยวนี้
ภายในประเทศเรายังเผื่อเวลากันชั่วโมงครึ่ง

ของพี่เช้าเนี่ยสองเพราะต้องหาที่จอดรถตัวเองด้วย
ถ้าจอดรถต้องสองแต่ถ้าไปดรอปเฉยชั่วโมงครึ่ง
แทนที่จะแบบชั่วโมงนึงไม่เป็นไร
หลังจากนี้ต่อไปมั่นใจได้ว่าจะหมดปัญหาเรื่องนี้ค่ะ

เขามีการเตรียมเปิดใช้แท็กซี่เลน
เป็นทางเชื่อมติดแอร์เข้าอาคารผู้โดยสารค่ะ

ขุนทรานนท์ผู้อำนวยการท่ากัศยานดอนเมือง
บริษัทท่ากัศยานจำกัดมหาชน
ก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้า
โครงการการก่อสร้างแท็กซี่ดรอปเลน
ว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยมีราคากลางอยู่ที่นะคะ
ซึ่งทางททเองก็ได้มีการเปิดประกวดราคา
ไปตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว
โดยเปิดให้ยื่นเสนอราคาวันที่สิบกุมภาพันธ์
แล้วก็พิจารณาคัดเลือกในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์

ก็เป็นผู้ชนะการประมูลเสนอราคาที่ต่ำที่สุดนะคะ

ซึ่งต่ำกว่าราคากลางอยู่
ซึ่งทางทอทเองเขาก็เตรียมที่จะลงนาม
สัญญาจ้างกับบริษัทศักดิ์ทองภูลนะ

คาดว่าบริษัทจะเริ่มงานก่อสร้างในเดือนมีนาคม
โดยจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างรวมเนี่ย

คือการเพิ่มช่องจรจรจำนวนสองเลนด้วยกัน
เพื่อบรรเทาปัญหาจรจรติดขัด
บริเวณหน้าอาคารสองขาออก

การก่อสร้างหลังคาคลุมชาญชาลา
สำหรับผู้โดยสารลงจากแท็กซี่

แล้วก็สามทางเชื่อมพร้อมระบบปรับอากาศ

ผู้โดยสารจากชาญชาลามายังอาคาร๒
จำนวนสองจุดทั้งเหนือและใต้เลย

ปัจจุบันมีปริมาณผู้โดยสารที่มาใช้บริการ
ทางท่าอากาศยานเองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

หรือว่าประมาณสี่ร้อยเที่ยวบินต่อวัน

ประสบปัญหาเรื่องของการจรจรติดขัด
อย่างต่อเนื่องเลยอย่างหนักมาก
เนื่องจากว่าแท็กซี่ที่เข้ามาส่งผู้โดยสาร

ก็เลยเป็นเหตุให้ทำให้ผู้โดยสารเนี่ย
ตกเครื่องกันเยอะเพราะว่าไปไม่ทัน
ดังนั้นรอดูว่าปลายปีนี้นะคะ
ปัญหาต่างเหล่านี้จะหมดไปไหม

ษายนเราจะได้เริ่มเห็นไฟล์ทบินที่มันเพิ่มขึ้น นี่คือความหวัง นะฮะเพราะว่า
ค่ะนี่เราลืมไปแล้วปั๊ปจะสงการแล้วนะเนอะใช่อ้าวใช่อะมดมีนามีสระเดือนหนึ่งหนึ่งหลัก
มีนาเมษาเดือนหน้าแล้ว นี่เราอยู่กับโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วคือกุมภาเริ่มเริ่มกุมภามีนานี่มาถึงนี่
คือครบหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีแล้วอืมอ่าฮะอ้าววันนี้พูดแล้วเดี๋ยวจะต้องโทรหามาตูมหน่อย
เกิดอะไรขึ้นเขาโพสต์จอดำเกิดอะไรขึ้นกับเขา นะสักครู่เดียวค่ะ ใช่ ช่วงหน้าครับ เคที่ดอครีมกันแดด Ultra Light Sun Fluid
พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก อะไปยังไง พี่เชาต้องเป็นคนเล่าไม่ใช่เหรอเล่ามะตูม ยังไงฮะ ก่อนไปนะฮะ
เอาเรื่องมะตูมก่อนไหม ไม่มีคนเขายังไม่จบเรื่องพระมหาเทวี
สรุปว่าพระมหาเทวีเนี่ยดังขึ้นสุดฮอตอย่างนี้ได้ไง
สะเทือนยิ่งกว่าไบท์วินไปเดินห้างอีก
ฉันตื่นเต้นกับศิลปินตอนไบท์วินนะ

ในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังวีดีโอคอลกับพระมหาเทวีเจ้า

แคปชั่นว่าสวัสดีค่ะ
โดยก่อนนั้นเบลล่าถูกอวยยศให้เป็นพระมหาเทวีเจ้า
เนื่องในวันพิเศษพร้อมกับประกาศสละตำแหน่งพระมหาเทวีเจ้า

สำหรับจริงแล้วอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก่อนที่เราจะไปติดตามคลิปหรืออะไรเขากันอย่างนี้

มดดำได้เล่าไปแล้วว่าเขาเป็นใคร ครับ
จริงแล้วนางก็โด่งดังมาจากคลิปตลก
บนโลกโซเชียล นะฮะโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยกลายที่รู้จักคือการที่นางไปทำร้านร้านผมร้านเสริมสวยอะ ถูก
ร้านเสริมสวยนี่ชื่อทิพย์ร้านเสริมสวยชื่อทิพย์
แล้วก็มีการถ่ายคลิปไปตอนไปทำร้านเสริมสวย
พอไปทำไปทำมาเกิดอาการวีน มีการเกิดการวีนกันเกิดขึ้น
จึงถือเป็นต้นกำเนิดของแม่หญิงเลเจ๊ยาวีน

ถูกที่เด็กผู้ชายมันชอบพูดอะเจ๊อย่าวีนเจ๊อย่าวีนอ๋อมันมาจากทุนนี้
เด็กที่บ้านอีโจ๊กอีโจ๊กไม่ชอบพูดเด็กเจ๊อย่าวีนอะ
ส่วนที่มาของชื่อพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์น่ะ

แล้วก็เป็นวลีเด็ดที่ใช้บ่อยคือไหว้สา
แล้วก็นะน้องนะนะโอเคเนี่ยนะเออแปลกดีเว้ยคนเรา

นะถูกเพราะว่านางก็ทำคลิปมาเรื่อยนะ
แต่มาเปรี้ยงมาปังก็คลิปนี้เองนะครับ

ตูมโพสต์จอดำครับทำเพื่อนแฟนคลับต่างเป็นห่วง
หลังเจอวิกฤตของชีวิตนั่นเองนะฮะ
เจอกระแสวิจารณ์อย่างหนักสำหรับดีเจมะตูมนะครับผมนะ
หลังจากจัดปาร์ตี้วันเกิดในช่วงของโควิดนะฮะ
ระบาดจนทำให้มีผู้ติดเชื้อหลายคน
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เอาผิดสองข้อหา
ฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อและพรกรฉุกเฉิน

ด้วยการโพสต์ภาพสีดำขึ้นนะฮะ
แล้วก็ไม่โพสต์แคปชั่นใด
งานนี้เนี่ยทำเอาเพื่อนแล้วก็คนสนิทต่างเข้ามาคอมเมนต์

ตูมใจเย็นเดี๋ยวจะให้กลับมาทำรายการแล้วอีกแป๊บนึง
นะตูมนะนะครับผม
เขาก็คงมีแบบ มี หลายเรื่องมันคงคนเคย ทำงาน
ขนาดฉันโดนไปแบบว่าแค่สามวันนะ

ฟึดฟัดเลย อืม หมดไม่ยอมอยู่บ้านเลยหยุดนะสามวันนะ

ว่าไปที่อื่นไปนู่นนางก็ไม่อยู่บ้าน

วันหนึ่งให้หยุดเฉยมันก็จะมีความเครียดอยู่ใน

ใครบอกเขาให้ไปเที่ยวไปเที่ยวฉันทำไม่เป็น

เมื่อกี้ที่เราบอกไปนะคะวันนี้พิธีกรจัดจ้านย่านวิภา

นี่คุณพจน์ดำเข้าไปออกมาแล้วกับพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ
แต่วันนี้เขาจะมาบุกข่าวใส่ไข่ของเราด้วย

อย่างที่เราบอกนะฮะวันนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ปีนี้คุณจะให้เห็นว่าความวาเลตี้มากมาย

จะเห็นดารามาร่วมงานกับทางไทยรัฐทีวีพิธีกรเนี่ย

ขอต้อนรับพิธีกรจากจัดจ้านย่านวิ
โอ้โห

สวัสดีค่ะ กล้องนี่ ต้องมีท่า ไปแล้วเข้าธรรมดาไม่ได้

ดูดูดูท่าของนางอีกครั้งขออีกทีหนึ่ง

ไม่จะบอกว่าครั้งที่แล้วที่พี่มดนะคะมาเปิดเทปแรก

เขาไม่เคยยอมเต้นที่ไหนเลย

ค่ะวันนี้เขาต้องเต้นค่ะเพราะไม่งั้นเราไม่กลับค่ะ ว้ายเวลามันไม่มีถ้างั้นเธอไปให้คุณ

หญิง หญิงแกพลาดการเป็นพิธีกรไปได้ยังไง
ว่าเออลองดูละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องยอมรับกระแสเบรกเทปแรกทั้งออนไลน์ออฟไลน์ประสบความสำเร็จมาก

นี่ไงแล้วเป็นไงล่ะแซ่บเลย
ใช่ต้องขอบคุณจะมาเพื่อขอบคุณ
พี่หนุ่มแล้วก็พี่พี่มดดำนะจริง

มาลัย นะคะ เพราะว่า ทำไมอะ
ตอนแรกเราจะยกขบวนบายศรีมา

โอ้ขอบคุณ ใครรับแทนคุณหนุ่มกรรชัยหน่อยได้ไหมคะ รับแทนคุณหนุ่ม ได้

เรตติ้งแล้วก็กระแสในเทปแรกดีมากๆ

เกรทก็คือเพื่อนแต่เพื่อนรุ่นน้อง

เท่ากับว่าสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสได้ดูอีก

ต้องดูนะคะ เพราะว่าแกงแม่หม้อใหญ่มาก

คือวีคนี้แกงหม้อใหญ่มาก
แล้วมีคนมาร่วมช่วยแกงอีกหลายชีวิต
มีแขกรับเชิญเยอะแบบมากันได้ยังไงก็ไม่รู้

รัวรัวรัวเลยค่ะ ต้องติดตาม
เอ้ยเป็นนักร้องมานาน
มาเป็นพิธีกรรายการนี้มันแตกต่างจากการเป็นนักร้องยังไงบ้าง

ซึ่งมันก็จะเน้นเอาความเป็นความเป็นสุดเป็นนิสัยของเราอะ
เออเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับออกมาเวลาเราคุยกัน

มันแทบจะตัวติดกันอยู่แล้วล่ะ หมายถึง

ผู้ชายอกหักที่

ผู้ชายหนีออกจากบ้าน

ง่ายๆคือเขาจริงๆแล้วเขาก็เป็นกระเทยนี่แหละค่ะ
ฉันเป็นกระเทยเด็กฉันเป็นตู้เด็ก ไม่เพราะว่าเกรซเนี่ย
ช่วงหลังร้องเต้นนี่เก่งมาก แล้วก็ต้องทันออฟ ใช่
ด้วย ใช่ไหมเพราะออฟก็พลังเยอะเหลือเกิน ใช่สิ
ในรายการ อ่าฮะ พลังเยอะมากเหมือนกัน หญิงอะ มากลับไปออฟไม่ต้องไป หญิงเหรอ
ถามไม่ต้องไปตอบ ไม่ถามหรอกเบื่อมันจะตายอยู่แล้วทุกวันนี้ week หนึ่งเจอมันก็สี่ห้าวันเข้าไปแล้วแต่กับเกรซเนี่ยจริงๆเคยเจองาน
คือจริงๆเราทำเขาเขาเรียกว่าเหมือนกับงานข้างนอกกันบ่อย แล้วก็

มันแตกต่างจากรายการอื่นที่หญิงเคยไปร่วมมายังไงบ้าง

เราเราจะ recheck จากคนที่มารายการเรา

บอกว่าหันมาพูดว่าพี่ไม่เคยโดนถามอะไรแบบนี้ในรายการอื่นเลย
พี่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ในรายการอื่นเลย พี่ พี่รู้สึกว่าการมานั่งในรายการเนี้ยไม่เหมือนทอล์กโชว์ทั่วไปจริง จริง
เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะคุยกับแขกรับเชิญกับกับพิธีกรทั้งสามคน

คือมันจัดจ้านด้วยคำถามด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่ะ ด้วยคำถามที่เหมือนกับวางโครงมาส่วนหนึ่ง
แล้วก็ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของพวกเรา ก็จะใส่เพิ่มเติมกันเข้าไป ใช้
กว่า อยากรู้
จะได้เลิกถามว่าคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงทำพิธีกรไปซะเองเลย
แล้วก็เหมือนกับเพื่อนพูดคุยกันมากกว่าเหมือนพี่น้องในวงการมาพูดคุยกันก็จะ
สบาย อีกแบบหนึ่งที่แตกต่างกันไป
ให้แขกที่เข้ามาในรายการเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยผ่อนคลายด้วย ใช่

แน่นอนจัดจ้านยอดวิภาออนแอร์ไปแล้วเทปหนึ่งกระแสตอบรับโอเคปกติ
เล่นคอนเสิร์ตมาตลอดของหญิงล่ะกับบทบาทพิธีกรครั้งแรกเป็นไง

แล้วก็มีความแบบว่าอยากให้รับส่งกันแบบมุกคมกว่านี้
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บมาเป็นแบบว่า โบ๊ะบะกว่านี้ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เก็บมาเป็นแบบทำการบ้านเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าได้ข่าวว่ามีเซอร์ไพรส์ทุกเทปเลยเหรอคะ

ก็จะพยายามทำเขาเรียกว่าทำการบ้านมา
เพื่อแขกรับเชิญใหม่ที่เขามาในแต่ละเทป
ให้ให้เขารู้สึกตื่นเต้น
แล้วแบบซุกแขกรับเชิญที่แบบอย่างฉันโดนอะ
แต่ถ้ากัญชัยคิดว่าจะโดนแกล้งกันเอง

คือ มดกับพี่ หนุ่มใช่ พี่สองคนน่ะเขา แกล้งกันเองประจำอยู่แล้ว

คือแบบว่าอยู่ดีอะเดี๋ยวคุณจะต้องดูมาได้ยังไงวะ
จริงเหรอมีแขก มาเซอร์ไพรส์มดงี้ เหรอ ใช่ ใช่เรา ขุดมา มี อะ มีอีแจ็คแฟนฉัน
ซึ่งฉันไม่ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะมันมันคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
มากินเงินเดือนเงินเงินค่าแขกรับเชิญ
แต่ว่าอีกคนนึงที่มาของพี่นี่เรียกว่าเดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขาในหน้าจอทีวีถูกไหม

เรื่องที่แบบว่าตอนนั้นที่เรากัดกัญชัยกำเนิดพลอย

สรุปทำไปทำมาจุดใต้ตำต่ออยู่ที่อีออฟ
รุปออฟไปรู้จักนะที่เราไปว่าก่อนเราไปว่าเขาหน้า

ให้ทั้งสามท่านช่วยฝากรายการนี้หน่อยครับ

จัดจ้านย่านวิภาเป็นทอล์กโชว์ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
แล้วก็รับรองว่าแต่ละแขกรับเชิญ

โมงเย็นนะครับผมทางไทยรัฐทีวีช่อง
สิบสองครับ ใช่ค่ะเจอกับพวกเราได้นะคะ
รับรองว่าสนุกค่ะทุกเทปแล้วพวกเราก็จะทำกันอย่างเต็มที่
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะรับประกันค่ะ
แน่นอนนี่หนึ่งรายการที่เกิดขึ้นในช่วงเสาร์ช่วงเสาร์อาทิตย์
เราจะเห็นว่าเป็นวาเรตี้ เราอาจจะเห็นข่าวเยอะแล้ว ครับ
เราจะเริ่มเห็นวาไรตี้ในช่องไทยรัฐ
เราจะเริ่มเห็นละครในช่องไทยรัฐแล้วล่ะนะฮะ
ขอต้อนรับสู่ไทยรัฐทีวีทั้งสามท่าน

แต่สำหรับข่าวใส่ไข่พรุ่งนี้ยังกลับมาเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมครับผมหกโมงเย็น ข่าวใส่ไข่ยังอยู่

เอามีรีลันอีกทีใครที่ดูไม่ทันวันอาทิตย์

ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
ดีครับ